ไม่ต้องห่วง คนทางนี้นะไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงอะไรคือหนูดูแลลูกได้ ไม่ต้องห่วงคือให้เขาหลับให้สบาย ค่ะ ครับก็
ขอบคุณนะครับในห้างทวีชัยแล้วก็
ขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ที่มารับเชิญกลับบ้าน
เราทุกคนก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ส่งโสมเชิดกับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของเชิดที่แสลงโทนอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
ก็ฝากผลงานเพลงแล้วก็แฟนเพลงหรือทุกคนที่ยังชื่นชอบในผลงานเพลงเนี่ย
ก็อยากให้ย้อนมามองกับ สิ่งที่เชิดเคยทำไว้ให้กับสังคมนะครับ
ก็อยากจะทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยที่เป็นความห่วงใยของเชิดเนี่ยให้เข้มแข็ง ฉะนั้นไก่ที่มีกำลัง
เข้าบัญชีของเชิดนะครับเพื่อที่จะทำประโยชน์

ไปสู่สุคติแล้วก็ภพภูมิที่ดี